ทีนี้พาไปดูรถหน่อย
ไปดูรถของท่านนายกที่วันนี้
รถป้ายแดงเข้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันหน่อย

นะคือได้รับรายงานมาว่าท่านอะ
เอาเงินส่วนตัวซื้อรถคันนี้มาแล้วใช้ปฏิบัติหน้าที่ของท่านเอง
ในการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี

นี่สวยงามหรูหลาขนาดนี้
นะฮะเล็กซัดป้ายแดงคันนี้ทะเบียนเห็นแล้วใช่ไหม
คุณขวัญคุณรีบแคปรีบจดนะกไก่หกห้าศูนย์หกกรุงเทพมหานคร
ราคาอันนี้ท่านควักเงินส่วนตัวนะ
ค่ะ เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท
ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ เหรอ ดูที่พระก่อนพระอะไร
พระนี่ดูแบบมาขลังนะฮะแล้วรถคันนี้นะ
ความพิเศษของคุณสมบัติของรถคันนี้คือ
เป็นห้องโดยสารระดับ First Class Cabin Lounge
แน่ผนังกั้นเป็นความเป็นส่วนตัวเลย
ระหว่างคนขับกับที่บริเวณห้องโดยสาร
มีกระจกปรับความเข้มของแสงแบบอัจฉริยะ
มีจอโทรทัศน์หน้าจอขนาด สี่สิบแปด นิ้วอยู่ด้านใน

มาร์คเลวินสัน เลฟเฟรนช์ ทรี ดี Surround Sound System นี่

คือคุณไปนั่งแล้วมันมีแต่ความสะดวกสบาย
แล้วก็เข้าใจแบบนี้ว่าท่านนายกเศรษฐาเนี่ย

สามารถที่จะพักผ่อนไปได้ในเวลาเดียวกัน

แต่เอามาให้ดูว่ารถเขามีความพิเศษอย่างไร